ผู้ชมค่ะคนนี้บอกเลยว่ามูแบบเต็มตัวมูแบบเต็มคารา
ลเลยซึ่งน้องรถเบ้นนะคะผู้สื่อข่าวของเรา
บุกไปหลังเวทีคอนเสิร์ตมา รถเบนซ์เนี่ยเลิศ
ไปทุกงานจริงเอาเวลาไหนนอนยังงงอยู่
แล้วน้องรถเบ้นเนี่ยก็มีโอกาสได้เจอกับหนุ่มวัด
ก็เลยมาอัปเดตถึงเรื่องราวการมูเตลูสักนิดนึง
ซึ่งน้องวัดเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
พี่ครับที่ไหนที่เขาว่าดีที่ไหนที่เขาว่าปัง
ผมเนี่ยไปมาหมดละ
โดยเฉพาะตามสถานที่ต่าง
เวลาไปถึงเนี่ยก็จะแวะไหว้พระขอพรทุกครั้ง

ไม่ได้งมงายเพียงแต่ว่าเราเนี่ยศรัทธาหมดหัวใจแล้วสิ่งที่ทำไปเนี่ยมันเพื่อความสบายใจก็เท่านั้นเอง
ทำไปเถอะค่ะอะไรแบบนี้ทำแล้วไม่เดือดร้อนใครว่าไหม

ล่าสุดนะคะเจ้าตัวยังบอกอีกว่าที่ปังมาได้ทุกวันนี้ส่วนหนึ่งนอกจากแฟนแล้วก็ยังมีของดีติดตัวนี่คุณผู้ชม

สิ่งนี้ก็คือสร้อยองค์พ่อพระพิฆเนศ แล้วยังได้มาบูชาที่บ้านด้วยนะคุณผู้ชมค่ะคือจี้อาจจะเล็กสักนิดนึงอาจจะดู ไม่ชัดจริงๆก็คือองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ โอ้โฮ ค่ะ
แล้วองค์นี้คือได้มาบูชาที่บ้านคุณผู้ชม ซึ่งพอได้ท่านมาบูชาที่บ้านคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า น้องวัดกับเพื่อนได้รับโชคก้อนใหญ่จากองค์พระพิฆเนศค่ะ อืม
องค์พระพิคเนตจากพี่โบ
เอาท่านมาวันแรกก็ได้รับโชคใหญ่อยู่

แล้วก็ พาเพื่อนในวง ไปด้วย
ก็เหมือนกันได้รับโชคคืนมัน

ก็ดีแต่ก็เคยลองเหมือนกันนะ

เราไม่ไหว้เราไม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
บางทีไมค์ไม่ดังบางทีแสดงไม่ออก

โงเห้งเอ่ยหรือมูเอยอะไรอย่างนี้

ดาราหลายคนนะคะที่เรานำเสนอข่าวไป
ชีวิตเขาเนี่ยจากที่เงียบกริบเลยอะ

หลังจากที่ไปแบบมูเตลูบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่เขาก็ขยันทำมาหากินด้วย
ก็เลยประสบความสำเร็จอย่างที่เห็น

มันทำให้เรารู้สึกว่ามีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน